สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
ท่านประธานค่ะดิฉันจะขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณประจำปีงบประมาณพศ
ที่ได้นำเสนอต่อสภาเพื่อให้ฝ่ายนิติบัญญัติ
ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบพิจารณาการใช้งบประมาณของฝ่ายบริหาร

ว่าในวาระพิจารณางบประมาณของปีที่แล้ว
ดิฉันได้อภิปรายถึงการกำหนดวงเงินของหน่วยงานรับงบประมาณต่าง
ที่ตั้งงบประมาณโครงการค่าใช้จ่าย
ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์

ว่ามีจำนวนอยู่อย่างน้อยนะคะ

ในวาระรับหลักการนะคะ
ในวาระรับหลักการของร่างพระราชบัญญัติ

ดิฉันขออภิปรายถึงงบประมาณในส่วนนี้อีกครั้งค่ะ
เพื่อให้การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ

ความโปร่งใสตรวจสอบได้และสามารถจัดลำดับความสำคัญโครงการต่าง

สมกับที่พี่น้องประชาชนได้ไว้วางใจ

ในฐานะผู้แทนราษฎรค่ะ

สำหรับในปีงบประมาณปีหกหกนี้นะคะ

อยู่ในหมวดหมู่โครงการก่อสร้าง

ต่ำกว่าสิบล้านบาทมารวมนะคะ

ดิฉันและคณะทำงานของพรรคก้าวไกลค่ะ
ได้แบ่งงบประมาณออกเป็นห้าประเภทเช่นเดิมค่ะ

การขอจัดสรรผ่านหน่วยรับงบประมาณ

เป็นจำนวนเงิน แปดพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ
แล้วก็ขอจัดสรรผ่านโครงการพิทักษ์รักษา
โครงการเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
และโครงการตามพระราชประสงค์อีก

ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ

เป็นจำนวนเงิน สี่พันเก้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาทค่ะ
ขอจัดสรรผ่านโครงการหลวง

เป็นจำนวนเงินอย่างน้อยนะคะ

ขอจัดสรรผ่านโครงการสนับสนุน

อีกประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ

ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธาน

ก็มีส่วนที่ลดลงค่ะท่านประธานค่ะ
โดยงบประมาณโครงการถวายความปลอดภัยเนี่ย
ลดลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ

เฮลิคอปเตอร์พระราชภาหนะเข้ามาแล้วนะคะ
ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นไปตามที่อ้างอิงจากเอกสารงบประมาณของสำนักงบ

ส่วนงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการในพระราชดำริ
ถึงแม้ว่าปีนี้จะมีการขอจัดสรรเข้ามาลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม
แต่ดิฉันก็ยังพบปัญหาแบบเดิมค่ะ
นั่นก็คือการตั้งงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการในพระราชดำริ
ซึ่งหน่วยรับงบประมาณจำนวนหลายหน่วยเลยนะคะที่ทำโครงการที่มีชื่อเดียวกัน
แต่กลับกลายเป็นต่างคนต่างทำนะคะ
ไม่ได้หาความร่วมมือในการดำเนินโครงการร่วมกันนะคะ
ดิฉันจะขอยกตัวอย่างอย่างเช่น
โครงการที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ที่มีการตั้งโครงการนะคะกระจายไปในอย่างน้อยนะคะแปดกระทรวงนะคะ
แล้วก็มีอยู่ในกระทรวงกลาโหมนะคะ
มีการตั้งอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
กระทรวงต่างประเทศกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็ กระทรวง ศึกษาธิการ
ซึ่งกระทรวงเหล่านี้นะคะก็ไม่ได้มีภารกิจที่เกี่ยวข้อง
กับการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ
หรือโครงการที่ใช้ชื่อเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อย่างโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ
เป็นโครงการที่ใช้ชื่อว่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช

ที่ใช้งบประมาณรวมมากกว่า สามร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่ามันไปกระจายอยู่ในแผนงานพื้นฐาน
แผนงานยุทธศาสตร์แผนงานบูรณาการรวมกันแล้ว

แล้วก็มีโครงการกระจายอยู่ใน ห้าสิบเอ็ด หน่วยงานรับงบประมาณนะคะ
แล้วก็ไปซ่อนอยู่ในกระทรวงกลาโหมค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือหรือทัพอากาศ
ซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ชัดจริงๆค่ะว่าหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานหลักนะคะในการดำเนินงาน
โครงการนี้เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับพันธกิจของหน่วยงาน
ที่ที่ฉันได้กล่าวมาแล้วอย่างไรบ้าง
และนี่มันแสดงให้เห็นถึงนะคะการจัดสรรงบประมาณ
ภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่มันไม่สมเหตุสมผลในการจัดทำงบประมาณ
แล้วก็ไม่ตรงกับพันธกิจไม่ตรงกับภารกิจหลักของหน่วยงาน
แล้วก็ไม่ตอบโจทย์ต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลยนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะท่านประธานดิฉันเห็นว่า
เราควรที่จะมอบหมายโครงการเหล่านี้
ให้กับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งรับไปเป็นการเฉพาะไปเลย
แล้วก็กำหนดให้หน่วยงานนั้นเป็นหน่วยงานหลัก
ในการดำเนินงานโครงการเหล่านี้ไปเลยค่ะ
ซึ่งนอกจากนะคะมันจะดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วนะคะ
มันยังจะสามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดงบประมาณ
แล้วก็ลดภาระงานของบุคลากรของภาครัฐลงไปได้อีกด้วยนะคะ
แล้วก็มันจะทำให้ไม่เกิดโครงการที่เป็นเบี้ยหัวแตก
ที่ต่างคนต่างคิดแล้วก็ต่างทำต่างของงบประมาณอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ

ยังมีโครงการในพระราชดำริที่ทำอย่างไร

กับที่ดิฉันเคยอภิปรายไปเมื่อปีที่แล้ว
นั่นก็คือโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการในจังหวัดปราจีนบุรี

ที่ใช้งบประมาณเป็นหมื่นล้าน
นะคะแล้วก็ใช้เวลาสร้างมายาวนานมากกว่าสิบปีแล้วนะคะ
แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักทีค่ะ
โครงการนี้ผ่านมติคอรมอลมาตั้งแต่ปี
นะคะแล้วก็มีมติอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างเนี่ย
กำหนดระยะเวลาตั้งแต่ปีห้าสามจนถึงปีหกหนึ่ง
แต่นี่ปีหกห้าแล้วค่ะท่านประธาน

แล้วก็ขอเลื่อนระยะเวลากำหนดแล้วเสร็จออกไปเรื่อย
ตอนนี้งบประมาณปีหกสามตอนปีงบประมาณหกสามนะคะ

ตอนปีหกสี่ก็บอกว่าจะแล้วเสร็จปีหกห้า
เมื่อตอนนี้เนี่ยปีหกห้าแล้วก็บอกว่าจะแล้วเสร็จปีหกหก
ท่านประธานค่ะเมื่อปีที่แล้ว
ดิฉันได้อภิปรายเรื่องนี้ไปแล้วค่ะ
แล้วพอตอนนี้เนี่ยงบประมาณปีหกหกเนี่ย
ก็เสนอขอเข้ามาเพื่อขอจัดสรรงบเข้ามาอีก

ท่านประธานค่ะพอเห็นแบบนี้นะคะ
ดิฉันก็เชื่อได้เลยค่ะว่าเดี๋ยวพองบปีหกเจ็ดเข้ามาเนี่ย
กรมชลประธานก็คงจะขอจัดสรรเข้ามาอีก

ซึ่งพอมันเข้าไปสู่ในชั้นกรรมาธิการงบประมาณนะคะ
งบประมาณพวกนี้ที่มีชื่อโครงการที่เกี่ยวข้อง
กับสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็เห็นว่า
มันถูกปล่อยประละเลยไม่มีการอภิปรายถึง
ไม่ถูกตรวจสอบไม่มีการปรับลดลดงบ
แล้วก็ถูกปล่อยผ่านไปเลยในทันทีค่ะ
แล้วท่านประธานค่ะโครงการที่มันก่อสร้างไม่เสร็จ

มันไม่ได้มีแค่โครงการห้วยสมงโครงการเดียวนะคะ
แต่ในชั้นกรรมาธิการงบประมาณเมื่อปีที่แล้ว
กรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคก้าวไกล
ได้สอบถามจากผู้แทนของสำนักคณะกรรมการพิเศษ
เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจาก
พระราชดำริหรือสำนักงานกปร.
ว่าได้มีการประเมินความเหมาะสม
ของโครงการที่ได้รับพระราชทานพระราชดำริ
มาเมื่อหลายสิบปีก่อนหรือไม่
เป็นที่น่าแปลกใจค่ะท่านประธาน

คำตอบของสำนักงานกปรตอบว่าอย่างไร
กปรตอบกลับมาว่าไม่มีค่ะ
เท่ากับไม่เคยมีการประเมินโครงการที่รัฐบาล
รับพระราชทานพระราชดำริมาเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะ

สภาพพื้นที่สภาพภูมิประเทศ
การใช้ประโยชน์ในที่ดินของพี่น้องประชาชนเนี่ย

ยังมีความจำเป็นที่ต้องทำอยู่หรือไม่
ทางสำนักงานกปรไม่มีการที่จะ
ประเมินโครงการเหล่านี้เลยค่ะ

ท่านประธานนะคะผ่านไปยังรัฐบาล
แล้วก็หน่วยงานราชการผู้ที่
รับผิดชอบส่วนในโครงการพระราชดำริต่างๆนะคะว่า
ให้นำโครงการในการบริหารจัดการของท่านเนี่ยนะคะ

ว่าโครงการนั้นเนี่ยจะยังจำเป็น
ต่อการดำเนินโครงการอยู่หรือไม่
เพราะหลายโครงการนะคะเป็นโครงการที่
รัฐบาลเองเนี่ยได้รับสนองพระราชดำริมาเมื่อสาม
ปีที่แล้วหรือสี่สิบปีที่แล้วด้วยซ้ำไปค่ะ

การขาดแคลนหรือความต้องการที่เมื่อก่อนเคยมีอยู่
ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกับ
ความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ในปัจจุบันแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ
ดิฉันจึงอยากจะขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อีกสักประเด็นนะคะว่าถ้าหากโครงการของท่าน
เป็นเรื่องที่มันพ้นสมัยไปแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอีกต่อไปแล้วเนี่ย
หรือติดปัญหาไม่สามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ตามเป้านะคะ
ก็ขอให้หน่วยงานราชการนั้น
เนี่ยหยุดขอจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมได้แล้วค่ะ
แล้วก็ได้โปรดอย่าใช้ชื่อโครงการในพระราชดำริ
โครงการตามปณิธานหรือโครงการเฉลิมพระเกียรติต่างๆ
มาเป็นเกราะกำบังในการขอจัดสรรหรือขอแอบอ้าง
ในการจัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงาน
เพราะมันจะไม่ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของสถาบันเลยค่ะ

อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ที่ฉันได้อภิปรายไปเมื่อปีก่อนค่ะ
คือเรื่องของการนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์
ในฐานะอัตลักษณ์หนึ่งของชาตินะคะ
มาเป็นเครื่องมือด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ
ซึ่งดิฉันอยากจะขอยกตัวอย่างเช่นนะคะ
การจัดงานเทศกาลนะคะในวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
อย่างเช่นวันเฉลิมพระชนมพันศานะคะ
เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจดึงดูดนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยนะคะแล้วชาวต่างประเทศให้
ในช่วงของการเฉลิมฉลองจัดงานแสดงนิทรรศการ
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมีตัวอย่างนะคะของในช่วงสมัยรัฐบาลของคณะราษฎร
ที่เคยมีการจัดงานออกร้านลื่นเริงจัดงานนิทรรศการ
เพื่อเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูลยาวนานเป็นสัปดาห์เลยนะคะ
ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ ของเดือนธันวาคมของทุกปี
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของรัฐธรรมนูญนะคะ
โดยในสมัยนั้นเนี่ยมีการจัดงานเฉลิมฉลองแบบทั่วประเทศอย่างคึกคักเลยค่ะ
แล้วก็มีการแสดงมีการประกวดมีงานออกร้านนะคะแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าค่ะ
ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ท่านประธานคะในขณะเดียวกันนะคะดิฉันก็เพิ่งได้เห็นค่ะเอกสารของ
หนังสือเวียนของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่สั่งให้จังหวัดแล้วก็อำเภอ
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ
พระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ในวันพรุ่งนี้นะคะดิฉันก็เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ควรจัดทำโครงการแบบ
เหวี่ยงแหหรือว่าเป็นเบี้ยหัวแตกเพราะว่ามันต้องไม่ลืมค่ะ
ว่าประเทศไทยเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะมีแปดร้อยกว่าอำเภอ
แล้วก็มี เจ็ดพัน กว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ถ้าเราจัดงานแห่งละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเราก็จะใช้เงินไปเกือบแปดสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจใดๆเลยนะคะ
ดังนั้นนะคะถ้ารัฐบาลนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงนะคะ
ก็ควรจะจัดงานให้สมพระเกียรติโดยให้ทุกจังหวัดวางแผนการจัดงาน
โดยคำนึงถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะซึ่งอาจจะอาจจะมีการจัดให้มีงานเทศกาล
งานออกร้านนะคะหรือว่าจัดงานที่ศาลากลางนะคะ
แล้วก็ให้ส่วนราชการนะคะมารวมกันจัดซุ้มนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
หรือว่าให้มาจัดงานในพื้นที่เดียวกันโดยไม่จำเป็นต้อง ไปกระจายซุ้ม
กระจายเวทีนะคะไปตามอำเภอต่างๆโดยให้จัดออกมาในรูปแบบให้มีภาพลักษณ์สวยงามนะคะ
ซึ่งมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ เป็นการทำให้สมพระเกียรติ
ตามพระราชประเพณีได้ด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะท่านประธาน
ดิฉันยังหมายรวมไปถึงนะคะการเปิดสถานที่สำคัญนะคะ
ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
อย่างเช่นพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะหรือว่าพระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ
โดยอาจจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามของสถาปัตยกรรมนะคะ
รวมไปถึงจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์
เหมือนกับ ในปัจจุบันเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เยี่ยมชมวัดพระแก้วได้นะคะ
หรือเหมือนกับตัวอย่างในประเทศอังกฤษก็ได้ค่ะ
ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถนะคะเข้าไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังต่างๆได้นะคะ
ทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้เข้าประเทศในแต่ละปีได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ
ท่านประธานค่ะเมื่อดิฉันพูดถึงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการของสถาบันพระมหากษัตริย์
ซ่อนอยู่ในกระทรวงทบวงแล้วก็กรมต่างแล้ว
ฉันก็ต้องขออภิปรายถึงงบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการในพระองค์นะคะ
ที่ขอจัดสรรเข้ามาในปีนี้ แปดพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
ซึ่งลดลงจากปีก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ หรือว่าคิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ว่าดิฉันก็กลับพบว่า ในเอกสารงบประมาณเล่มขาวคาดแดงของสำนักงบนะคะ
ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรเลยนะคะดิฉันจึงไม่ทราบแน่ชัดจริงๆค่ะ
ว่าที่งบประมาณลดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเนี่ยมันไปลดลงที่กิจกรรมใดนะคะ
แล้วก็เรื่องของการที่ไม่ชี้แจงรายละเอียดนะคะก็เป็นสิ่งที่เพื่อนสสของพรรคก้าวไกลนะคะ
ก็ได้อภิปรายไปเมื่อ งบประมาณปีที่แล้วนะคะแล้วก็ยังพบว่าการจัดทำงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์เนี่ย
ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีแค่ก้าวหน้านะคะรายละเอียดงบประมาณก็มีแค่หนึ่งบรรทัดมาโดยตลอดนะคะ
แล้วก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนอกจากบอกว่างบประมาณทั้งหมดนี้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนราชการในพระองค์นะคะ
ตามแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติเท่านั้น
แต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านประธานดิฉันก็ได้ทราบมาว่าในปีนี้นะคะสำนักงบประมาณเนี่ยได้ส่งหนังสือคำเชิญนะคะ
ไปยังส่วนราชการในพระองค์นะคะเพื่อให้เข้ามาชี้แจงงบประมาณด้วย
ซึ่งดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะมีตัวแทนนะคะเข้ามาชี้แจงรายละเอียดการขอจัดสรรงบประมาณนะคะ
และนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างมากค่ะที่สภาและประชาชนนะคะจะได้เข้าใจนะคะถึงรูปแบบ
และการใช้จ่ายงบประมาณที่จัดสรรให้กับส่วนราชการในพระองค์มากขึ้นด้วยค่ะ
ว่าเงิน แปดพัน กว่าล้านนะคะที่ถูกนำไปจัดสรรเนี่ยไปใช้ดำเนินการในค่าอะไรบ้าง
แล้วส่วนราชการในพระองค์เนี่ยมีบุคลากรถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนตามที่สำนักงบได้เคยชี้แจงเป็น ลักษณะเป็นปากเปล่าเมื่อปีก่อนหรือไม่นะคะ
แล้วก็เมื่อสภาได้รับทราบว่าส่วนราชการในพระองค์นะคะมีความต้องการที่จะใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องใดบ้างนะคะ
หรือเพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจให้บรรลุผลตามพันธกิจของส่วนราชการในพระองค์ด้วยหรือไม่
แล้วจริงแล้วนะคะท่านประธาน การเปิดเผยในรายละเอียดเนี่ย
มันจะเป็นผลดีในการลดความเข้าใจผิดนะคะ
แล้วก็ไม่เพียงเป็นผลดีต่อหน่วยงานราชการส่วนพระองค์เท่านั้นค่ะท่านประธาน
แต่ว่าดิฉันเชื่อว่ามันจะเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์และพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยนะคะ
สุดท้ายค่ะท่านประธานดิฉันมีประเด็นสำคัญค่ะที่จำเป็นจะต้องหารือกับท่านประธานค่ะ
ฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าการพิจารณางบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อย่างเปิดเผยโปร่งใสและตรงไปตรงมาและมีวุฒิภาวะเนี่ยแหละค่ะ
มันจะทำให้การปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของเรา
มั่นคงสถาพรซึ่งจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์และระบอบประชาธิปไตยนะคะ
ดำรงอยู่คู่กันอย่างสง่างามเฉกเช่นในนานาอารยประเทศค่ะ
แต่ท่านประธานค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ
มีผู้ร้องไปร้องต่อกรกตค่ะว่าการอภิปรายงบประมาณที่เกี่ยวข้อง
อาจเข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
ท่านประธานค่ะ หลังจากการอภิปรายของดิฉันสิ้นสุดลงนะคะ
ดิฉันจะขอให้ท่านประธานในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ
และท่านก็ได้นั่งฟังดิฉันอภิปรายจนจบเนี่ยค่ะให้ช่วยวินิจฉัยหรือให้ความเห็นค่ะ
ว่าสรุปแล้วสภาผู้แทนราษฎรของเราซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยสูงสุดของประเทศนี้
มีเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลที่จะอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีในทุกหน่วยงานที่ทำคำขอจัดสรร
งบประมาณเข้ามาหรือไม่
หรือสภาผู้แทนราษฎรของเราห้ามไม่ให้อภิปรายถึงเอกสารงบประมาณ
หน้าใด บรรทัดใด มาตราใด หรือบางหน่วยรับงบประมาณใดหรือไม่
และสรุปแล้วนะคะการทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎร
ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ทุกบาททุกสตางค์ถือเป็นหน้าที่ที่พวกเราทำด้วยความ
และความผาสุขของพี่น้องประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้
หรือเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันแน่คะ
ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธานว่าท่านจะให้ความกระจ่างแก่ดิฉัน
เพื่อให้พวกเราในฐานะผู้แทนราษฎรทุกคน
ได้เข้าใจว่าสถานะและอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา
อยู่ตรงไหนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ดิฉันขอความเห็นจากท่านประธานค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนท่านกำนันหิตอย่าเพิ่งนะครับให้ท่านรัฐมนตรี ได้ตอบชี้แจงก่อนนะครับ

คำถามท่านเบนจา เราก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
แล้วการประชุมสภาก็อยู่ภายใต้ข้อบังคับนะครับก็ปฏิบัติตามข้อบังคับครับ